มาดูงานช้างเป็นการเปรียบเทียบว่าเป็นงานใหญ่
งานแต่งงานที่จังหวัดกระบี่เขาบอกงานใหญ่จริง
ปกติขันหมากจะเดินไปใช่ไหม

ใช่แต่อันนี้เขามีรถเทรลเลอร์
รถสิบล้อหลายสิบคันร่วมขบวนแห่

งานใหญ่งานช้างงานยักษ์เหมือนกันที่กระบี่
ชาวบ้านในเขตรอยต่ออำเภอลำทัพและอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
เขาบอกตื่นตาตื่นใจมากมีอะไรเกิดขึ้นบนท้องถนนนะเนี่ย

สรุปแล้วเป็นการแห่ขันหมากที่ยิ่งใหญ่อลังการ
เพราะว่าใช้รถเทรลเลอร์และรถบรรทุกหลายสิบคัน
ร่วมขบวนแห่ของฝ่ายเจ้าบ่าว
แล้วก็ตามมาด้วยรถกระบะรถเก๋ง
ความยาวของขบวนทั้งหมดหนึ่งกิโลเมตรค่ะ

ทีนี้พอมาถึงตลาดสดพรุดินนาในอำเภอคลองท่อมนะคะ
ขบวนกลองยาวขบวนแห่ขันหมากกว่าหนึ่งร้อยคน
ก็ลงจากรถตั้งขบวนแห่มุ่งหน้าสู่บ้านเจ้าสาวค่ะ
เจ้าสาวคือนางสาวพิชยาบุญเมือง
โดยฝ่ายเจ้าบ่าวนายธาราพงศรีศุกร์
เอาสินสอดสองล้านทองรูปภัณฑ์ยี่สิบบาท
แหวนเพชรห้าแสนสู่คอเจ้าสาวค่ะ
โดยมีกำหนดจัดงานเลี้ยงมงคลสมรสวันเสาร์นี้
ก็เลยมีรถบรรทุกมีรถเทรลเลอร์
ไว้รับจ้างบรรทุกน้ำมันปาล์มจากโรงงานสกัด
ส่งที่โรงงานผลิตในพื้นที่กระบี่ไง
และทีนี้ก็ไปพบรักกับเจ้าสาวตั้งแต่สมัยเรียน
เรียนด้วยกันมาตั้งแต่กรุงเทพนะคะพอเรียนจบ
กลับมาด้วยกันมาทำธุรกิจที่บ้าน
ก็นี่แหละค่ะจับธุรกิจรถสิบล้อรถเทรลเลอร์ก็คือโลจิสติก
เลยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วเจ้าสาวเขาก็ช่วยทำด้วยเนี่ย
น่าจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่
ก็เลยกลายเป็นขบวนแห่ขันหมากที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้แหละค่ะ
จริงนะฮะทั้งรถใหญ่ทั้งคนก็เยอะด้วย

โอ้โหนะครับหวานเนอะหวานมากนะครับ ครับ
มีอะไรที่น่ารักดูรถพ่วงแล้วเห็นไหมฮะนั่งเป็นขบวนพ่วงมา
นั่งขบวนแห่ โอ้ โหดูแบบนี้แหละครับนี่ฮะ ขึ้นไมค์ทุกคนนะครับนี่ ฮะ ครับ
แห่เงินแห่ทองสองล้านใช่ไหม สองล้าน
ทองอีก ยี่สิบ บาท คูณแหวนเพชร ห้าแสน บาทค่ะ
โอ้ยนะครับโอ้เห็นแล้วก็มีความสุขยินดีด้วยครับ